เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะ พาไปฟังคำสารภาพของผัวทมิฬที่มีการยิงเมียตายสยอง
เหตุการณ์นี้เกิดจากผัวโหดฆ่าเมียค่ะในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
คือผัวเมียคู่นี้เป็นไม้เบื่อไม้เมากันมานานนะคะ
จนกระทั่งวันเกิดเหตุทั้งคู่เกิดทะเลาะมีปากเสียงกัน
ตัวผัวอ้างว่าเมียไปด่าบุพการาบุพการีนะคะดือด่าพ่อด่าแม่
สุดท้ายอดรนทนไม่ไหวใช้อาวุธปืนจุดสามแปดยิงเมียตายคาบ้าน
ปมหลังเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ
กลางดึกวันที่สองตุลาคมตำรวจสภ.ร่อนพิบูลจังหวัดนครศรีธรรมราช
รุดไปตรวจสอบเหตุฆ่ากันที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่ตำบลร่อนพิบูรณ์
ที่นั่นพบศพนางสาวสุชาดาโสภาหรือจิ๋ววัยสามสิบสี่ปี
ถูกยิงด้วยปืนจุดสามแปดเจาะหัวเลือดไหลท่วมหน้า
ส่วนผู้ก่อเหตุคือนายสุนทรสมุทรเก่าหรือทรวัยสามสิบเก้าปีสามีผู้ตาย
นางบุญคุ้มสมุทรเก่าแม่ผู้ก่อเหตุให้การที่บ้านอยู่ด้วยกันสามคน
คือลูกชายลูกสะพ้ายและตนก่อนเกิดเหตุลูกทะเลาะกับเมีย
อย่างรุนแรงตนได้ยินเสียงลูกสะพ้ายด่าถึงบุพการี
จึงทำให้ลูกชายโมโหชักปืนออกมายิงเมีย
จนตายคาที่ก่อนที่ลูกชายจะมาสวมกอดบอกลาแม่
แล้วหลบหนีไป ตำรวจจัดกำลังออกตามล่า
แต่ช่วงบ่ายวันรุ่งขึ้นนายสุนทรได้ย้อนเข้ามอบตัว
ให้การอ้างฆ่าเมียเพราะบันดาลโทษะเนื่องจากโดนภรรยา
ด่าบุพการีอีกทั้งยังโดนท้าทายจึงลุกแก่อารมณ์เหนี่ยวไกปืนใส่
เดินทางมารับศพสุชาดาด้วยความเศร้านางพิสมัยรัตนบุรีผู้เป็นแม่
รับไม่ได้ที่ลูกสาวมาถูกสามีฆ่าตายแบบนี้แม่บอกก่อนหน้านี้ลูกสาวเคยมีสามีมาแล้ว
มีลูกด้วยกันสามคนตอนนี้สงสารหลานที่ต้องมากำพร้าแม่
คดีนี้ยืนยันเอาเรื่องถึงที่สุดฝากถึงเขยใหม่
ไม่ต้องมาขอโทษเพราะไม่ขออโหสิกรรมให้
และย้ำว่างานนี้ลูกสาวต้องไม่ตายฟรี จิ๋วจะเก็บทุกอย่างจะไม่บอกให้พี่น้องรู้ เพราะว่าจิ๋วมันผิดมัน
ซึ่งมันกลัวว่าวันที่สองแต่ว่ามันมันเหลือพิษลาวันกลัวพี่น้องอีซ้ำเติมแต่จิ๋วถ้ามีชู้สาวไม่มีเพราะจิ๋วเป็นคนทำงานมันทำแต่ห้านนี้ มันทำงานนะเอ็นดูนี่มันเอาทุกอย่าง ค่ะใช่ลูกสามคนอยู่กับพ่อเขาติกาบีเขาต้องให้ตังลูกเขา ตำรวจแจ้งข้อหาสุนทรฐานฆ่าคนตายโดยเจตนา
สรุปสำนวนส่งฟ้องฝากขัง
คดีนี้ทั้งญาติพี่น้องและเพื่อนบ้าน
ต่างเห็นอกเห็นใจทุกคนในครอบครัวนี้
ที่ต้องมาสังเวยชีวิตให้กับอารมณ์และความใจร้อนลงอีกคดี
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน